หมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีนะคะ
ที่ดวงดีในเรื่องของการเงินค่ะ

เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเลยดีกว่าค่ะว่า
ราศีที่มีดวงมีวาสนาทางด้านการเงินมาเยือน
จะใช่ราศีของท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีจริงอะไรจริงค่ะนั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
ในช่วงนี้ชาวราศีสิงศ์จะยิ้มกว้างได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่ารายได้จะเข้ากระเป๋าของชาวราศีสิงห์อย่างต่อเนื่องนะคะ
เรียกว่าคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองถ้าสมมติว่าชาวราศีสิงค่ะช่วงที่ผ่านมามีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินหรือว่ามีปัญหาหนี้สินแบบเล็กๆน้อยๆก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้นะคะ
แล้วถ้าในช่วงนี้ค่ะชาวราศีสิงห์คิดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะจะมีโอกาสได้สมใจปรารถนาแบบไม่ผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาที่น่าจับตามองไม่แพ้กันเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าช่วงที่ผ่านมา
ตอนนี้รายได้ปกติที่คุณเคยได้อยู่ก็จะได้แบบไม่มีสะดุดค่ะ
มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วชาวราศีกันค่ะยังมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษมีโอกาสที่จะได้รายได้จากช่องทางใหม่ใหม่อีกด้วยค่ะ
ส่วนชาวราศีกันคนไหนนะคะที่หวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลาบลอย
บอกได้เลยค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ลาบแบบกรุบกรุบกิบกิบพอหอมปากหอมคอในช่วงนี้นะคะ
ต่อมาคือชาวราศีกรกฎค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินดีที่สุดในบรรดาสิบสองราศีแล้วนะคะ
แล้วดวงชะตาของชาวราศีกรกฎค่ะไม่ใช่ว่าดวงดีแบบระยะสั้นนะคะ
แต่ดวงของคุณค่ะจะดีในเรื่องของการเงินตั้งแต่ตอนนี้ยาวไปถึงกลางเดือนหน้า
ช่วงนี้ดวงมาฟ้าเปิดในเรื่องของการเงินนะคะน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักค่ะ
หากชาวราศีกรกฎนะคะคิดหวังในเรื่องของเงินทองจะไปลงทุนนะคะ
หรือว่าไปเสี่ยงดวงหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง
ให้รีบลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ
แต่ถ้าใครที่อยากจะเสริมดวงการเงินให้ปังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสามราศีผู้โชคดีหรือว่าจะเป็นราศีอื่นอื่น
ก็สามารถใช้เคล็ดลับที่หมอไก่กำลังจะแนะนำนี้ได้เช่นกันค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณนะคะหาสัญลักษณ์ที่ส่งเสริมในเรื่องของการเงินมาไว้ใกล้ตัวค่ะ
ซึ่งสัญลักษณ์ที่ส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะคะก็มีหลายอย่างด้วยกันค่ะ
แต่ว่าถ้าง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือในเรื่องของต้นไม้มงคลค่ะ
คุณควรที่จะหาต้นไม้ที่มีความเป็นมงคลหรือว่าชื่อดีมาไว้ใกล้ตัวนะคะ
เช่นต้นกวักมรกฏหรือว่าต้นบันไดเศรษฐีค่ะ
และทางที่ดีคุณควรที่จะมีการดูแลต้นไม้ให้สดใสและก็สวยงามอยู่ตลอดเวลานะคะ
เพราะว่าถ้าต้นไม้มงคลสดใสและสวยงามค่ะก็จะส่งผลทำให้การเงินของเราราบรื่น
แล้วก็มีโอกาสดีมีโชคลาภเข้ามาอยู่เรื่อยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ